ช่วงตลอดตลาด
คุณผู้ชมเข้าสู่ตลอดตลาดนะคะ
และได้เวลามาอัปเดตสินค้าในตลาดกับเราแล้วค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะเช็คราคาสินค้ากันที่

ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเนื้อแดงจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์นั้นราคาสี่บาทห้าตังค์ต่อฟองจ้า
คราวนี้มาดูคาของผักกันต่อค่ะ
เริ่มที่ผักขาวสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนสามบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม

ราคาของพริกจินดาแดงวันนี้ขายอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนราคาสินค้าในวันพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันกับตลอดตลาด